ทีนี้พอคนไม่มั่นใจเนี่ยโดยเฉพาะม็อบต่างเนี่ยนะ
เขาก็เลยไปที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ขีดเส้นตายตั้งแต่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาบอกว่าเจ็ดวัน

เมื่อวานนี้เขาไปทวงสัญญาค่ะตั้งแต่บ่ายสามค่ะ
คือเหตุการณ์ตอนแรกมันก็ปกติดีพอสักประมาณห้าโมงเท่านั้นแหละค่ะ
ฝั่งม็อบประทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของนนทบุรีเชิญชมคลิปค่ะ
อย่าใช้ความรุนแรงนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ ขอเตือนให้ท่านถอยไปนะครับ เรามาทำหน้าที่
คือเนี่ยเข้าไปทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนะคะ
กลุ่มแรกเนี่ยเครือข่ายคนนนทบุรีรุ่นใหม่นะคะ
กลุ่มอาชีวะเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มแดงก้าวหน้าหกสาม
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยตอนแรกมันไม่บานปลายนะคะ

คือทางผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องว่าอยากเจอผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข
ออกมาสักคนได้ไหมมาชี้แจงมาเจรจาให้ฟังหน่อยได้ไหม
ปรากฏว่าก็ไม่มีผู้ใหญ่จากกระทรวงออกมาทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มไม่พอใจนะคะ
ทีนี้ถามว่าประเด็นมันปะทุขึ้นตรงไหน
เพราะตำรวจเริ่มเข้าไปจับกลุ่มไบร์ทชินวัฒน์จันกระจ่าง

ตอนนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมตามรายงานมีการปลาตัวหนอนไปใส่ตำรวจนายหนึ่ง
แล้วตำรวจในนั้นเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสนะคะ

โดนศีรษะด้วยนี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม

คือกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องแยกย้ายนะคะ
ก็ต้องพยายามที่จะห้ามปรามเห็นไหมคะ
ห้ามปรามทั้งสองฝ่ายคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วการปะทะกันที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

มีคนเจ็บคือฝ่ายตำรวจได้รับบาดเจ็บสามนาย
สองนายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

เสื้อม่วงเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

คุณไม่ไปโกรธให้ถูกคนแล้วไปกระทืบเขาอย่างนี้มันทำถูกต้องแล้วเหรอ

ไปเลยพุ่งไปทำเนียบเลยมีอยู่ลุงเดียวอะ
ใช่ค่ะมีอยู่ลุงเดียวกับหมอหมอหนึ่ง

แล้วสุดท้ายดาบตำรวจสิทธิชัยทรัพย์สมบูรณ์นะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะคะ
ตอนนี้ต้องส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนแกนนำหนึ่งคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ชื่อม่อนเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนี่คนนี้ค่ะ
ก็ต้องมีการประถมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุด

ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนค่ะคุณผู้ชม
บางคนก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะลักษณะการไปบุกกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขแบบนี้เนี่ย
มันเป็นการโหมโรงให้ม็อบวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้หรือเปล่า

เขานัดไว้แล้วค่ะแกนนำก็คือนายอานนท์นำพานะคะ
ประกาศเลยบวกเป็นบวกให้มันจบไป
วกมันตีได้สองความหมายนะก็คือไม่กลัวติดโควิด
แล้วเขาประกาศเลยนะอานนท์นำพาถึงแม้ว่าจะได้รับอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
มาสู้คดีแต่ก็บอกว่าเดินหน้าเป็นแกนนำ
ของเขาครั้งนี้เนี่ยสิบแปดกรกฎาคมจะหลักหมื่นนะคะ
บ่ายสองจะเริ่มรวมตัวกันที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แคมเปญคือทนไม่ไหวบุกไปทำเนียบประสิทธิ์ค่ะ
แล้วจะบอกว่าองค์กรที่ร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย สิบสี่ องค์กร
หนึ่งในนั้นมีบุคลากรสาธารณสุขด้วย
คุณผู้ชมรอดูนะคะว่าวันที่สิบแปดเนี่ย
ที่เขาบอกว่าจะมีคนรวมตัวหลักหมื่นคนจริงหรือเปล่า
แล้วทำให้ล่าสุดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศ
หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
คำสั่งออกมาเลยห้ามการชุมนุม
ทำกิจกรรมมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาด
โรคโควิดสิบเก้าหากใครฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ใช่ครับ